คุณผู้ชมครับการเมืองณวันนี้ยังไม่มีใครบอกได้ว่าการเมืองไทยจะออกมาหน้าไหน
จะพลิกฟื้นจะเปลี่ยนประเทศได้มากน้อยแค่ไหน
แต่ว่าล่าสุดมีคนเขาออกมาคิดสูตรนะครับในการจัดตั้งรัฐบาล
ทั้งหมดสามสูตรด้วยกันก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร
ก็มีการคิดต่างนานาว่าพักนั้นพักนี้รวมกัน
แต่สุดท้ายแล้วจะสามารถเอาชนะเสียงสองร้อยห้าสิบเสียงของสว
ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
การเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า
เป็นการต่อสู้ระหว่างพักฝ่ายค้านเดิมกับพักอำนาจเก่า
หรือพักซีกรัฐบาลปัจจุบัน

ดูจะมีความเหนียวแน่นมากกว่าฝ่ายรัฐบาล

เพราะพักที่อยู่ซีกรัฐบาลมาด้วยกัน

แต่หากดูกระแสผ่านผลโพลสำนักต่างแล้ว
มีความเป็นไปได้มากที่สุดว่า
อันดับหนึ่งยังคงเป็นพักเพื่อไทย

หรือภูมิใจไทยอยู่นับช่วงตัว
เพียงพอต่อการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่
และเพียงพอต่อการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่
ในเมื่อกับดักสองร้อยห้าสิบสวยังไม่ถูกเก็บกู้
นี่จึงเป็นคำถามที่ต้องรอคำตอบในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้
แต่กรณีนี้ก็มีการมองข้ามช็อตกันไปแล้ว

ซึ่งหนึ่งในพักร่วมฝ่ายค้านอย่างเสรีรวมไทย
โดยนายสมชัยศรีสุทธิยากรผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ต้องรีบออกมานำเสนอสูตรในการตั้งรัฐบาลสามแบบโดยไม่ต้องง้อเสียงสวโหวต
เลือกนายกรัฐมนตรี แบบที่หนึ่ง พรรคเพื่อไทยก้าวไกลเสรีรวมไทยประชาชาติเพื่อชาติไทยสร้างไทย
หากเกินสามร้อยเสียงก็ปิดจ๊อป
จากนั้นไปวัดใจสวในการโหวตเลือกนายก
ว่าจะมีใครยกมือสนับสนุนเพื่อให้มากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงหรือไม่
แบบที่สองหากจับมือกับหกพักแรกแต่คะแนนยังไม่ถึงสามร้อย
ให้เลือกพักใดพักหนึ่งจากซีกรัฐบาลเดิม
ระหว่างภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์
เพื่อให้เสียงเกินสามร้อยแล้วเข้าไปโหวตนายกในสภา
แบบที่สามหากบวกพักซีกรัฐบาลเดิมแล้ว

หรือพักเล็กเพื่อให้เกิน
แล้วเข้าไปโหวตเลือกนายกในสภา
ทั้งสามสูตรนี้อาจจะทำให้พักของสองลุง

แต่นี่ก็เป็นเพียงการคาดการณ์จากนายสมชัยเท่านั้น

ยังมีปัจจัยอื่นสอดแทรกเข้ามา
และยังไม่มีใครบอกได้อย่างแน่นอนว่า
สุดท้ายแล้วหน้าตาของรัฐบาล

จะเปลี่ยนโฉมการเมืองจากวันนี้
ไปแบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน

ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน